จะพาไปดูเรื่องราวของเหล่าเด็กตัวน้อยที่เขาออกมาบอกนั่นนิดนี่หน่อย
ใบ้สักหน่อยได้ไหมล่ะเอ๊ส่วนเรื่องราวความน่ารักของเด็กเขาจะมาใบ้เขาจะมาบอกอะไรยังไงไปดูค่ะ
คุณผู้ชมครับคนโบราณเชื่อกันว่าเด็กจะเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องโชคลาภมากกว่าผู้ใหญ่
หากเด็กเสี่ยงโชคให้จะมีโอกาสได้รับโชคสูง
วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหลากหลายเรื่องราวเหล่าเด็กใบ้ตัวเลขกัน
งานนี้จะเห็นของเด็ดอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่เด็กใบ้ตัวเลขจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เลขอะไรครับ เก้าศูนย์แปด เก้า

เหรอ เห็นเลขด้วย

เรียกได้ว่าได้ยินของเด็ดชัดเต็มสองรูหูเลยแหละครับ
โดยคลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ ติ๊กต็อก ซึ่งเธอ
ได้ถ่ายคลิปเรื่องราวที่ลูกชายตัวน้อยของเธอ
ได้บอกใบของเด็ดที่อยู่ในบ่อศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดภูดานหาย
ตำบลกุดหวาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเอง
ตามความเชื่อโบราณเขาเชื่อกันว่าเด็กตัวน้อย
จะเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องโชคลาภมากกว่าผู้ใหญ่
หากเด็กเห็นหรือพูดตัวเลขอะไรออกมา
ตัวเลขที่เด็กพูดออกมานั้นจะมีโอกาสได้รับโชคสูง
คนโบราณจึงนำเด็กไปตามสถานที่ต่าง
เพื่อให้เด็กส่องของเด็ดแล้วพูดตัวเลขออกมา
แล้วก็จะนำตัวเลขนั้นไปเสี่ยงโชค
ซึ่งเธอก็หวังว่าจะได้รับโชคจากการที่ลูกชาย
ใบตัวเลขให้ในครั้งนี้นั่นเอง
ไปต่อกันที่เด็กเสี่ยงเซียมสี่ขอโชค
จากกุมารกุมารีเทพวัดดัง
ได้ยินชัดเจนว่าเซียมซีที่น้องคนนี้เสี่ยงได้เป็นหมายเลข
ว่าแต่เลขเจ็ดแล้วอะไรต่อลูก
บอกให้ครบหน่อยพี่อยากรู้
ที่มีชื่อว่าพึ่งวิบลสิริเธอ
ได้ถ่ายคลิปลูกชายตัวน้อยของเธอ
เขย่าเซียมซีขอโชคจากวัดดังนั่นเองซึ่ง
ก็ได้พาคนในครอบครัวไปไหว้พระและขอโชคจากกุมารและกุมารีเทพ
อยู่ที่วัดสมานรัตนาราม
ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ภายในวัดแห่งนี้มีกุมารกุมารีเทพ
รักยมชื่อดังที่เคยให้โชคกับผู้คนมาแล้วมากมาย
ซึ่งหนูน้อยคนนี้ก็อาสาเสี่ยงเซียมซี
เพื่อขอโชคให้แม่ของตน
แต่หนูน้อยดันเขย่าเซียมซีออกมาแค่ตัวเลขเดียว
นั่นก็คือหมายเลขเจ็ดนั่นเอง
ทำให้คุณแม่ต้องเสี่ยงโชคเขย่าเซียมซี

เมื่อคลิปถูกเผยแพร่ออกไปด้านชาวเน็ตก็ช่วยกันตีความ
และใบ้ของเด็ดไว้ในคอมเมนต์อย่างมากมายเลยทีเดียว
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝาก
เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ